คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะ
รถจักรยานยนต์ขับมาทางตรง
รถเก๋งจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
แล้วมาเจอกันมาบวกกันแบบนี้ตัวลอยเลยฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นผู้หญิงไหมฮะกุมท้องมาเลยอะ
คือได้ยินแววเมียกูท้องด้วยอย่างนี้เหรอคะ
จังหวะนี้คนขี่ซึ่งเป็นสามี
ภรรยาท้องนะฮะซ้อนท้ายและกระเด็นขึ้นไปฝากระโปรง

คุณผู้ชมครับผู้ชายลุกขึ้นได้นะโมโหเลยว่าขับรถยังไง

ส่วนฝ่ายหญิงที่นั่งอยู่กับพื้นคุณ
สักพักหนึ่งนะเดินแล้วก็จับท้อง
มีคนบอกให้เดินมานั่งตรงนี้ก่อนเดินมานั่งตรงนี้ก่อน

กลัวแทงอะ ใช่นะครับเนี่ยเหตุการณ์นี้ครับ
เป็นคลิปออกมาแล้วก็มีการบอกพิกัดถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุขุมวิทย์แปดสิบเอ็ด
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบหกนาที
วงจรปิดบริเวณนั้นจับภาพไว้ได้นะฮะ
ก็เห็นตรงนี้การจราจรก็คลาคล่ำเหมือนกันนะคุณนะ
คนที่มาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ก็เดินวนเวียนขึ้นวินกันอยู่
พี่วินเขาก็เห็นเต็มตาเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วเห็นไหมฮะรถคันหนึ่งเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว

มอเตอร์ไซค์มาเบรกไม่อยู่ชนแล้วฮะ
คุณผู้ชมฮะชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แต่ถกเถียงกันแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายแรกบอกว่าเก๋งผิดเต็ม
เลี้ยวขวามาไม่ดูตาม้าตาเรือเขาบอกแบบนี้นะครับ
เพราะเลี้ยวมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่เขามาทางตรง
ส่วนอีกด้านหนึ่งบอกว่า
รู้นะว่าจักรยานยนต์มาทางตรง
แต่ตรงนี้มันเป็นช่วงทางแยกทางตัด
ก็ควรชะลอความเร็วลงหน่อย

ขอให้แม่และลูกปลอดภัยนะฮะ

บริเวณปากซอยสุขุมวิทย์แปดสิบเอ็ดนะครับ
ก็ตรงนี้คลาคล่ำไปด้วยทั้งวินมอเตอร์ไซค
ทั้งรถรารถจักรยานยนต์

รถจะออกจากซอยก็มีเหมือนกันนะครับ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคนขับวินมอเตอร์ไซค์

ขออภัยสี่ทุ่มของวันเกิดเหตุ

แต่เป็นจังหวะที่รถเก๋งเลี้ยวออกมากระทันหันครับ

จากนั้นถามว่าเมื่อกี้ที่ไปโวยวายโวยวายกันนะฮะ

ทั้งสองฝ่ายมานั่งเคลียร์กันหน้าวิน

แล้วก็ได้ให้คนขับรถเก๋ง

เบื้องต้นไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์คือไม่ได้เมา

ที่เขาเลี้ยวมาไม่ดูรถจักรยานยนต์ที่กำลังขับมาทางตรงนะครับ
แล้วก็ยอมรับข้อกล่าวหายอมชดใช้ต่างนะฮะ
ส่วนทางจักรยานยนต์ผู้เสียหายไม่ได้เดินทางมานะครับ
เนื่องจากตัวฝ่ายหญิงอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งตำรวจจะได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาที่สน.

ยังไม่มีรายงานว่าตัวฝ่ายหญิงมีอาการเจ็บอาการป่วยยังไงบ้าง

นะคะขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ